เรื่องของเด็กหายที่เชียงใหม่นะคะ
หลายคนบอกว่าเห็นข่าวนี้นึกถึงคดีของน้องชมพู่
แต่ไม่อยากจะให้เป็นเรื่องเศร้าเหมือนกับคดีของน้องชมพู่อยากให้เจอน้อง
น้องจีน่าอายุแค่ขวบกว่าเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
พ่อแม่ออกตามหาทุกคนช่วยกันออกตามหาแต่ยังไม่เจอเลยค่ะ
กลับมาหาแม่ลูก กลับมาหาแม่ลูก แม่ไปหาหมดแล้วหนูอยู่ที่ไหนอะ หนูอยู่ที่ไหน ที่ไหน 大好干呐，我里去买，还就这个好。
คุณแม่นะคะร้องไห้
บ้านก็ช่วยกันปลอบใจ
สาวมาลีปศรีอายุยี่สิบสามนะคะเป็นชาวบ้านห้วยฝักดาบ

เพราะว่าน้องจีน่าค่ะเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่ง
อายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนหนูน้อยคนนี้นะคะ
ให้ดูภาพได้เพราะว่าช่วยกันตามหาค่ะ
ช่วยตามหาน้องกันนะคะเพราะว่าหายออกไปจากหมู่บ้าน
ปริศนาตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
ครอบครัวก็แจ้งผู้นำชุมชนให้ช่วยหน่อย
เขาก็ช่วยกันนะคะช่วยกันตามหา
หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอแม่ก็เลยเป็นห่วงมาก
กลัวว่าลูกสาวจะได้รับอันตราย
สิ่งที่ทำได้ก็คือตะโกนเรียกชื่อน้องจีน่า

แล้วก็บอกเลยว่าใครพาน้องไปเนี่ยพามาคืนเถอะ
เพื่อนบ้านกู้ภัยก็ต้องช่วยกันเรียกสติแม่

เพื่อนบ้านก็พยุงแม่กลับบ้านให้แม่สงบสติอารมณ์ก่อน
แต่แม่ก็ยังร้องไห้แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อลูกสาวอยู่ตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
คือคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวนะคะยังเล็กมากเลยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ทีมข่าวก็ถามข้อมูลจากคุณแม่นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องจีน่า
คุณแม่บอกว่าหกโมงครึ่งช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะ
น้องจีน่าเนี่ยนะคะรูปร่างก็ยังผอมตัวเล็ก
ผมสั้นผมสีดำนะคะก็มีแผลเป็นใต้คางคุณแม่พยายามจะบอกรายละเอียด
จะได้ช่วยกันตามหาช่วงที่หายไปเนี่ยใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีชมพู
กางเกงสีแดงหายออกไปจากหมู่บ้านห้วยฝักดาบ
นี่ค่ะ ลักษณะของน้องเป็นแบบนี้ คุณแม่ก็บอกกับนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
บอกว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยนะแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว
น้องจูเนียลูกชายวัยสี่ขวบกับน้องจีน่าลูกสาววัยขวบเศษเขาก็วิ่งเล่นกันอยู่หน้าบ้าน
สามีขี่รถจักรยานยนต์ไปทิ้งขยะนอกหมู่บ้านห่างจากบ้านไปสี่กิโล
แม่บอกว่าพอหันกลับมาดูอีกทีไม่เห็นน้องจีน่าแล้ว
สามีกลับมาถึงบ้านก็ช่วยกันออกตามหาไม่เจอ
แม่เลยบอกว่าเอ๊ะสงสัยว่ามีใครมาลักพาตัวน้องจีน่าไปหรือเปล่า
เพราะปกติน้องจะติดแม่มากนะคะ ห่างแม่ไม่ได้เลยห่างแม่จะร้องไห้
และน้องยังเด็กมากจริงค่ะไม่กล้าเดินไปไหนไกลแน่นอน
ตอนนี้หัวใจสลายค่ะ อยากจะวิงวอนเลยว่า
ใครที่พาตัวลูกสาวแม่ไปพามาคืนเถอะ
ทุกคนในหมู่บ้านชาวบ้านก็ช่วยกันนะคะ
ถึงขั้นไปถามหมอดูอะ หมอดูก็บอกว่า ถูกคนลักพาตัวไป
เอาลูกแม่ไปทิ้งเอาไว้ในป่า กำลังหิวมาก
ไม่รู้จะกลับมา

แม่สู้เพื่อจีน่านะ แม่อดทนนะ
ทำไมพ่อคือแม่ไม่ได้พ่อเลยลูกแม่รอหนูอะลูก ลูกกลับมาหาแม่
ทะเลาะกับใคร ไม่เคยเลยค่ะหนูไม่เคยทะเลาะกับใครเลย เอาเอาเอาให้หายดีก่อน
นี่นะคะคือคุณแม่บอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านก็ช่วยกันทุกวิถีทาง
เรื่องความเชื่อก็พยายามไปถามหมอดงหมอดู
แล้วเหมือนกลับมาให้ข้อมูลกับคุณแม่ว่าน้องจีน่าไปอยู่นู่นเลย
บนดอยลึกอยู่ในเขาอยู่ในป่า

คุณแม่ก็ยิ่งใจสลายนะคะ

แล้วปล่อยให้น้องหายไปได้ยังไง
คุณแม่ก็ยืนยันกับนาริสนักข่าวของเรานะว่า
คือไม่ได้ไม่ได้ปล่อยประละเลยลูกนะ

น้องจูเนียพี่อีกคนนึงอายุสี่ขวบอะ

หน้าบ้านค่ะไม่ได้ไปไหนไกลด้วย

เผื่อใครพบเห็นนะครับน้องจีน่านี่

ยังไม่สองขวบเต็มนะหนึ่งปีกับสิบเอ็ดเดือนนะครับ

คุณพ่อของน้องจีน่าก็คือนายสุริยะนะครับ

คือก็ไม่แตกต่างจากคุณแม่ครับ

ร้องไห้ทั้งวันเหมือนกันนะครับ
คือวันนี้ก็เดินตามหาลูกสาวนะ

ด้วยความเป็นห่วงทั้งหมู่บ้าน

หาจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน

คือกลับมาหาภรรยาที่บ้าน

พ่อคิดว่ามีคนเอาลูกไปใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวของเราคุยกับคุณพ่อของน้องจีน่าเนี่ย

ให้คุณพ่อเนี่ยพอจะตั้งสติ

นะจะได้ให้ข้อมูลนอกจากให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ย

เพราะตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ต้องช่วยกันตามหาน้องจีน่าให้เจอ โดยเฉพาะถ้าจะเป็นแบบลักษณะ
ถูกลักพาตัวไปจริงเผื่อใครจะพบเห็น
หรือน้องอาจจะเดินพลัดหลงไปไหนก็แล้วแต่
คุณพ่อน้องจีน่าบอกกับเราแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือตอนที่ได้เล่าให้ฟังเนี่ย
ได้พาเราเข้าไปดูในห้องนอนของน้องจีน่าด้วย แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
คือสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะช่วงเย็นของ เมื่อวานนี้ นะฮะ
พ่อเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไปจากบ้านเพื่อไปทิ้งขยะนอกหมู่บ้านนะครับ
แล้วตอนที่ขี่จักรยานยนต์กลับมาเนี่ยตอนนั้นจะถึงบ้านอยู่แล้ว
พ่อน้องจีน่าบอกว่าพ่อเนี่ยสังเกตเห็นรถกระบะสีขาวคันหนึ่ง
ด้านหลังกระบะเนี่ยบรรทุกรถจักรยานยนต์เอาไว้สองคัน
แล้วมีรถเก๋งสีเข้มขับตามรถกระบะคันนี้อีกคันนึง
ทั้งสองคันนี้ขับสวนรถจักรยานยนต์ของพ่อที่กำลังจะขี่เข้าบ้าน
ขับสวนออกไปทางออกจากหมู่บ้าน ค่ะ แต่ตอนนั้นพ่อก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็คิดว่าคงจะเป็นรถทั่วไป พอกลับไปถึงบ้าน
ก็ถึงรู้ว่าเอ้า ลูกสาวคือน้องจีน่าหายตัวไป นะ
ก็พยายามออกตามหาหายังไงก็หาไม่เจอ นี่ฮะ
คุณพ่อเล่าไปก็ร้องไห้ไป คุณพ่อบอกว่า
มั่นใจเลยว่ายังไงลูกสาวไม่มีทางเดินหลงทางไปไหนมาไหนเองแน่
เชื่อว่าต้องมีคนลักพาตัวไปอย่างแน่นอน คุณพ่อของน้องจีน่าบอกว่าน้องจีน่าเนี่ย
เป็นลูกสาวเป็นเด็กที่ติดแม่มากคือถ้าไม่เห็นแม่นะ
ร้องไห้แน่นอนร้องเรียกหาทันทีแล้วนอกจากพ่อกับแม่แล้ว
ไม่ให้ใครอุ้มง่ายไม่เคยเดินออกไปไกลจากบ้านเกินหนึ่งร้อยเมตร
แม้ว่าจะอายุเพิ่งหนึ่งขวบกับสิบเอ็ดเดือนแต่เป็นเด็กฉลาดมีไหวพลิบ
เพราะฉะนั้นน้องจีน่าจะรู้ดีว่าเดินได้แค่ไหน ไปไกลได้แค่ไหน
แม่ได้แค่ไหนพ้นพ่อได้แค่ไหนไม่มีทางเดินออกจากบ้านจนแบบ
ขึ้นถนนไปหรือว่าหลงเข้าป่าไปเองอะไรอย่างนี้ไม่มีทางเลย
แล้วตอนที่หายไปนี่ผมเอาขยะไปทิ้งครับ ขยะไปทิ้งยังสามแม่ลูกยังอยู่ในในห้องครัวอยู่
เล่นกันอยู่ในห้องครัวอยู่ครับ ส่วนแม่นี่ทำกับข้าวเย็นครับ
พอผมไปทิ้งกลับมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ลูกก็หาย
แล้วก็ตามหาทั้งบ้าน พอหาสักพักหนึ่งหาไม่เจอ
ก็ไปบอกผู้ใหญ่ประกาศแล้วก็ตามหาทั้ง ทั้งข้างหมู่บ้านครับ มาช่วยตามหา
ตอนนี้บอกว่า มีคนไปหาหมอผีว่า ลูกผมหิวข้าว
ถ้าเกิดว่าน้องฟังอยู่ก็มีอะไรอยากบอกจีน่า
ไหมเผื่อเขายังฟังพ่ออยู่ตอนนี้
ก็มาหาพ่อแม่ ก็มาหาพ่อแม่ลูก

ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้นอน

คุณพ่อยังให้คุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ได้ดูผ้าห่มผืนโปรดของน้องจีน่านะครับ
นี่ฮะ คุณพ่อบอกว่าผ้าห่มผืนนี้นะ
ชีน่าไปไหนเนี่ย ต้องเอาติดตัวไปด้วยทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ใครพาไป

ไม่มีผ้าห่มผืนนี้แล้วลูกสาวจะเป็นยังไง
คุณพ่อก็ได้แต่กอดผ้าห่มเนี่ยครับหอมผ้าห่มเนี่ย
บอกลูกสาวยังไงก็ขนาดอยู่ในบ้านเดินเล่น
เดินอยู่แถวบ้านยังต้องติดผ้าห่ม
แล้วตอนนี้ใครเอาลูกของพ่อไปก็ไม่รู้นะครับ
เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยหาตัวให้เจอโดยเร็วนะครับ
ส่วนประเด็นที่ว่าเอ๊ะจะมีใครแกล้งหรือเปล่า
พ่อกับแม่ของเด็กมีปัญหาอะไรกับคนในหมู่บ้านไหม
มีใครมาแกล้งรักพาตัวลูกไปซ่อนหรือเปล่า
แล้วก็เอ็นดูนะส่วนครอบครัวไม่เคยมีปัญหากับใคร

ตัวนี้เลย
ตัวนี้

น้องยังไม่เป็นไรนะ
ผมหิวข้าว พ่อไปหา

พี่สาวบอกได้ของมาจากไหนไม่รู้ ตัวอื่นไม่มีก็มี หรือว่ามีตัวอื่นไหม
แต่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
คือพูดแทบไม่ไหว ร้องไห้ตลอดเวลาจริง
เดี๋ยวเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะจะต้องช่วยกันตามหาน้องนะคะ
คือน้องเนี่ยหายตัวไปจากบ้านบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองทับสอง
ห้วยฝักดาบหมู่สิบเก้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงเวลาที่น้องหายตัวไปประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ
คือน้องเล่นกับแมวอยู่หน้าบ้าน
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่
ปูพรมค้นหารอบหมู่บ้านเลยนะคะในรัศมีสองกิโล
หากันจนถึงตีห้าไม่เจอ ก็ยุติการค้นหาชั่วคราว
พอเช้าวันนี้ก็ระดมทีมค้นหากันอีก
กว่านายค่ะที่มาช่วยกันมีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ตำรวจตระเวนชายแดนชาวบ้านปูพรมค้นหาน้องกันอีกรอบหนึ่ง
รัศมีในการค้นหาก็คือสองกิโลเมตรรอบหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
นำอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะคะ
ที่มีการตรวจจับความร้อนนะคะ
บินค้นหาทางอากาศทั่วหมู่บ้านเลยนะคะ
ป่ารอบหมู่บ้านก็ไปนะคะครับที่เป็นพื้นที่ป่ารอบอะ
ทีมประดาน้ำภาคห้าก็ค้นหาในบ่อน้ำด้วยค่ะ
มีบ่อน้ำอยู่สามบ่ออ่าก็จะลึกสักประมาณสองเมตรครึ่งครับ
หาทั้งทางอากาศทางน้ำทางบก หาหมด
บ่อน้ำตรงนี้ ไม่เจอคุณผู้ชมยังไม่เจอ
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณ
ก็มาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่ามาขอข้อมูลเพิ่ม
จะได้เป็นเบาะแสในการติดตามค้นหาน้อง
แล้วก็มีการประชุมทีมค้นหาเป็นร้อยคนเลย
กู่ภัยชุดชรบชาวบ้านทีมรถจักรยานยนต์วิบากมากันหมด
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสามส่งสุนัขดมกลิ่นมาร่วมทีมค้นหาด้วยค่ะ
หนึ่งตัวชื่อว่าเจ้าโฮป เอาเสื้อผ้าของน้องจีน่ามาให้สุนัขดมกลิ่นดมอะนะคะ
ก็ไปในจุดที่พยานเห็นน้องจีน่าเป็นครั้งสุดท้าย
ก็คือถนนของหมู่บ้านห่างจากบ้านน้องประมาณห้าสิบเมตร
แต่ก็ยังไม่เจอจนช่วงเย็นวันนี้ค่ะประมาณสักหกโมงครึ่ง
ก็ยกเลิกการค้นหาชั่วคราวเดี๋ยวหากันต่อ
คืออุปสรรควันนี้มีอะไรบ้างอุปสรรควันนี้ก็คือ
พื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมคือมันอยู่ในหุบเขาเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดไม่มี ไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวเขาด้วยค่ะเวลาจะไปคุยไปถามไปขอข้อมูล
ต้องมีล่ามในการช่วยแปลนี่คืออุปสรรคที่เกิดขึ้น
มันเลยค่อนข้างจะล่าช้า สำหรับหมู่บ้านห้วยฝักดาบ
หมู่บ้านอยู่กลางหุบเขา ภูเขาสูงชันล้อมรอบนะคะ
ห่างไกลจากหมู่บ้านอื่นมากกว่าห้ากิโลค่ะ
มีประชากรประมาณห้าร้อยคนประมาณสักร้อยหลังคาเรือนได้นะคะ ภาพมุมสูง
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์เด็กหายมาก่อนนะคะ
เป็นหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาแบบนี้ ล้อมรอบด้วยป่าด้วยเขา ครับ
หมู่บ้านอื่นอื่นเนี่ยอุ้ยไกลกันเป็นห้าหกกิโล อืม
สำหรับการหายตัวไปของน้องจีน่าเจ้าที่ตั้งเอาไว้สามเรื่องแบบนี้
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีรถพาตัวน้องไป
สองอาจจะพลัดหลงค่ะสามอาจจะมีการลักพาตัว อืม
ตั้งเอาไว้สามเรื่องทีนี้ค่ะเบาะแสที่มีเพิ่มก็คือ
รถยนต์ห้าคันที่เข้าออกหมู่บ้านในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องนะคะ
ในห้าคันนี้เจ้าที่ตรวจสอบพบว่าเป็นรถของคนในหมู่บ้านสามคัน
ส่วนอีกสองคันเป็นรถเร่ขายของจากนอกพื้นที่ตอนนี้ก็ต้องประสานเจ้าที่พิสูจน์หลักฐาน
หาหลักฐานเพิ่มหาเบาะแสเพิ่มกล้องวงจรปิดที่มีมีอยู่นอกหมู่บ้านนะคะ
ครับนอกหมู่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่สามจุดแต่ในหมู่บ้านไม่มีเลย
นี่ค่ะนี่คือเบาะแสทั้งหมดล่าสุดที่มีค่ะ ประมาณสักหกโมงเย็นเมื่อวานนะ ใช่ค่ะ
นี่เท่ากับว่านี่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเลยมาแล้วที่น้องจีน่าหายตัวไปโอ้โหนี่ฮะ
ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง คือคุณพ่อบอกกับเราเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า
น้องจีน่าเนี่ยมีแค่พ่อกับแม่ที่อุ้มได้นะฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ยคุณพ่อบอกว่าจะมีอีกคนนึงนะ
ที่อุ้มน้องจีน่าได้เหมือนกันนะฮะคือตอนที่เขาค้นหากันอยู่เนี่ย
สักสี่โมงเย็นวันนี้ครับทุกผู้ชมครับตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
มีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งในหมู่บ้าน ปกติเขาเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่อยู่ก็หายตัวไปหลังจากที่น้องจีน่าหายตัวไป
พ่อของน้องจีน่าบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย ที่สังเกตได้ก็คือพักหลังเนี่ย
มาที่บ้านของเขาบ่อยนะคือมาจนสนิทกับเด็กอะสนิทกับน้องจีน่า
สนิทพอสมควรถึงขั้นที่ว่าอุ้มน้องจีน่าเล่นได้น้องจีน่าไม่กลัว
นอกจากพ่อกับแม่แล้วผู้ชายคนนี้อุ้มได้ หลังจากลูกหายตัวไปเนี่ย
เออก็เหมือนที่ชาวบ้านบอก พ่อบอกเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ ถึงหายไปเลย
ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นออกมาช่วยกันตามหงตามหาเด็กเลย
ตำรวจแล้วก็พ่อของน้องจีน่าก็เลยไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้เลยนะฮะ
เนี่ยครับพอไปถึงนะครับไม่เจอเขานะครับ นะ
เข้าไปที่บ้านเรียกหาคนที่บ้านไม่มีใครตอบก็เลยต้องเข้าไปในบ้าน
ที่เจอนี่คือลูกเลี้ยงของผู้ต้องสงสัยนะเป็นลูกเลี้ยงนะ
สมมุติว่าเขาชื่อไม้ก็แล้วกันไม้นี่นอนอยู่
ตำรวจก็เลยบอกไม้ออกมาคุยกันหน่อยนะแต่ไม้ก็ดูทีท่าแบบมีพิรุษพูดจาวกไปวนมา
ถามพ่อไปไหนล่ะนะพ่อเลี้ยงของเขาอะไม้ก็อำอำอึ้งอึ้ง
เนี่ยฮะช่วงที่ตำรวจกับพ่อของน้องจีน่าเข้าไปนะครับ
นี่ในไม้นะฮะแต่พ่อเลี้ยงของเขายังเป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะครับ
แค่ชาวบ้านหรือว่าพ่อน้องจีน่าเขาสงสัยว่าทำไมหายไปพร้อมกับน้องจีน่า
แล้วก็เป็นคนที่อุ้มเล่นน้องจีน่าได้ด้วย ไมค์ก็ลักษณะนอกจากจะไม่ค่อยตอบ
ยังดูเหมือนกับหวาดระแวง ถามว่าพ่อไปไหนก็บอก ไม่รู้นะ
บอกออกไปเมื่อเช้ามั้งอะไรอย่างนี้ฮะพ่อของน้องจีน่าก็พยายามถาม
บอกมีชาวบ้านเขาบอก เห็นว่ากลับมาเมื่อเช้าตอนแปดโมง
ไม่ใช่เหรอพ่อของไม้อะแล้วออกไปจากบ้านอีกไม้ก็ไม่บอกนะแต่
แต่ข้อมูลที่ได้เนี่ยคือเหมือนกับเขาออกไปปะยางนอกพื้นที่
เขาทำพวกปะยางรถ แต่พ่อของน้องจีน่าบอกว่า
พิรุษก็คือเอ๊ะปกติเนี่ย พ่อของในไม้เนี่ย
เขาไม่เคยรับจ้างไปปะยางนอกหมู่บ้านเลยนะค่ะนี่จะไปปะยางอะไร
นอกหมู่บ้านวันนี้ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
ใช่ไหมต้องรอฟังเขาก่อนถ้าเจอตัวเขานะฮะ
พยายามถามข้อมูลด้วยเนี่ย อยู่อยู่ก็มีท่าทีโมโหขึ้นมานะฮะ
แล้วก็โตเถียงกับพ่อน้องจีน่า
เราก็ถามโอ้โหไม้แล้วทำไมต้องไปโกรธเขาขนาดนั้นล่ะ
คือพ่อเขาก็ไม่สบายใจไงเขาก็มาตามหาลูกเขาเผื่อมีใครเห็นเบาะแสอะไรบ้าง
เดี๋ยวดูนะฮะว่าไม้เป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าเขามาตามหาลูกไงเห็นพี่โมโหเขา
ดูแบบมีพิรุธหรือเปล่า

แล้วเมื่อกี้บอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงอะ พ่อเลี้ยงเด็กอะ ใช่ครับ
ตะเกียตะเกียได้ยินอะ โอ้ อะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น

อ่าแต่ว่ายังเป็นแค่แค่สงสัยนะ เขาอาจจะ ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพ่อของเขาหรือว่าตัวของไม้เองเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่านี่ก็คือบ้าน
ของเขาใช่ไหมก็ต้องสอบถามข้อมูล
คุณพ่อของน้องจีน่าเนี่ย คือที่ให้ข้อมูลเนี่ยบอกว่ายังไงก็เชื่อว่าพ่อเลี้ยงของในไม้เนี่ยคือผู้ต้องสงสัย
เพราะเป็นคนเดียวนอกจากพ่อกับแม่ของจีน่าที่อุ้มจีน่าได้โดยจีน่าไม่ร้อง
แล้วพักหลังเนี่ยไปหาที่บ้านเขาเป็นประจำนะ
ส่วนทางความเชื่อเนี่ย ทางญาติญาติเขาก็ไปถามพวกร่างทรงหมอดูหมอผีประจำหมู่บ้านเนี่ย
เขาก็บอกว่าลูกเนี่ยจะถูกคนลักพาตัวไปขายคุณพ่อบอก
ผมเรียกเขาไอ้เซลล์เพราะเป็นเพื่อนกัน ครับเป็นเพื่อนบ้านกันผม
เป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่สนิทครับสนิทยังไง

ความใกล้ชิดนี่คือยังไงมาเที่ยวบ่อยไหมมาเที่ยวมาเที่ยวบ่อย
จีน่าคุ้นคุ้นเคยไหม
คุ้นเคยครับแต่ไม่ให้อุ้มนะลูกสาวผมนี่ไม่ให้อุ้มนะ

ครับจะร้องไห้แต่คนนี้เล่นได้อะไรได้
ทำไมเราถึงสงสัยบ้านนั้นเพราะว่าอะไรหายตัวไป
ก็เมียผมก็สงสัยคนนี้เพราะว่ามาบ้านผมแล้วก็สนิทสนมกับลูกลูกผม

คุณผู้ชมคะก็ต้องค่อยหาเบาะแสกันไปเรื่อยค่ะ
คือทีมข่าวของเราได้ภาพภาพนี้มา
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านนะคะ
ห่างจากบ้านของน้องจีน่าไปสิบกิโล
ภาพนี้ค่ะมีรถเป็นรถต้องสงสัยเป็นรถกระบะนะคะ
ขับเข้ามาในหมู่บ้านตอนประมาณหนึ่งทุ่มหกนาทีของวันเกิดเหตุ

ก็เป็นเส้นทางที่เข้าออกหมู่บ้านเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นเดียว อืม
ถนนเส้นเดียวเลย เจ้าหน้าที่บอกว่ารถคันนี้เดี๋ยวต้องตามตัวมาสอบนะคะ
ครับยังไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะคะ
แต่ว่าเห็นรถคันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เข้าไปในหมู่บ้าน
เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับที่น้องหายตัวไป ครับ
ก็เลยต้องตามรถคันนี้ นี่ตรงนี้นะฮะ
ก็ต้องนำตัวมาสอบปากคำกันต่อค่ะ ก็ต้องไปดูต่อใช่ไหม ใช่ค่ะ
จะไม่เกี่ยวข้องก็ได้ใช่ไหมฮะ หรือจะยังไงก็ไม่รู้นะครับ
แต่ผู้ต้องสงสัยที่ไปตามหาที่บ้านเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแล้วไม่เจอเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองครับ คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม บอกว่าตำรวจเนี่ยได้เจอตัวแล้วนะครับ
นายอาผะอายุสี่สิบสี่ปี เป็นผู้ต้องสงสัยเสื้อสีแดงนี่นะฮะ
นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยขออนุญาตเบลอหน้าไว้หน่อย
เพราะว่าเขาเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะฮะเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยก็ได้
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเอ๊ะทำไมเบลอหน้าอะไรยังไงนะครับ
คือเขาเป็นเพื่อนสนิทของคุณพ่อน้องจีน่านะครับบ้านอยู่ห่างกับบ้านน้องจีน่าแค่สองร้อยเมตร
ค่ะ นี่พอเขากลับมาถึงบ้านตำรวจก็ไปสอบปากคำเลย
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ต้องมีล่ามมาแปลภาษาให้นะครับเพราะนายอาผะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับ
เขาก็เป็นชาวชนเผ่านี่นะฮะ นายอาภาก็ให้การลักษณะวกวนหน่อยนะครับ
ตอนสอบปากคำครั้งแรกเนี่ยนายอาผะบอกว่าโอ๊ยผมไม่เคยอุ้มจีน่า
แต่พอพ่อกับแม่ของน้องจีน่าเนี่ยมายืนยันนะมาแย้งต่อหน้าตำรวจ
ว่านายอาผะเคยอุ้มจีน่าจีน่าให้อุ้มด้วย นายอาผะถึงยอมรับ
แต่ก็บอกว่าอ๋อใช่ ผมเมื่อก่อนเคยอุ้มตอนที่เคยไปหาอยู่บ่อย
แต่พักหลังผมไม่ได้ไปหาพ่อน้องจีน่าที่บ้านนานแล้ว
จีน่าก็เลยไม่ให้ผมอุ้มนานแล้ว
อุ้มเด็กไหมเคยอุ้มน้องจีน่า เคยอุ้มไหม เคยอุ้มจะทำไมจะไม่เคยอุ้ม เคยอุ้มเด็กคนนี้ไหมเคยอุ้มเด็กน้องจีน่าไหม 啊，考古咧，我你不打招呼，这个边木，要是我节目在这个么个打，么么啊。

พี่ก็ไม่ได้อยู่บ้านตลอดใช่ไหม
แกบอกว่าเมื่อก่อนแกก็เคยไปอุ้มที่บ้านอยู่
คือไปเล่นที่บ้านแต่หลังๆมันน่าจะหลังๆมานี่พี่พี่ไม่ได้อยู่บ้าน
แกก็เลยเด็กเด็กก็เลยไม่เห็นแกนานก็เลยไม่ให้อุ้ม
ไม่รู้ที่ไหนเขาก็กลับมาเนี่ย

กลับมาได้อยู่เนี่ยสองเดือนกว่า คือกลับมาแบบลูกเข้ามาหาลูกเข้ามาจะมาอุ้ม
ก็ฟังเสียงนายอาผะอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้ไปแล้วนะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าตำรวจนำตัวไปสอบปากคำ
โดยที่พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

เป็นยังไงบ้าง ไม่น่าเชื่อถือทั้งหมด คือ

ยังไม่น่าเชื่อถือทั้งหมด

ก็ไม่ไม่ตรงแล้วผู้ช่วยผู้ช่วยสมบัติเนี่ย
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า

ตอนแรกก็บอกว่า ให้ผลระหว่างที่ผมสอบอยู่
ก็ให้ทีมงานออกมาสอบข้างนอก

ผู้ช่วยก็ว่าไม่ได้ไป

ก็กลายเป็นว่าอ๋อไปไปด้วยกัน
ก็อาจจะเกิดการสับสนหรืออะไรอย่างนี้
ก็ยังมีข้อสับสนข้อพิรุธหลายอย่าง
แม้กระทั่งตัว ตัวพ่อพ่อเด็กเอง
เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งบอกว่าเฉพาะอาสากู้ภัยที่มาช่วยกันค้นหาน้องจีน่าเนี่ย
มากันเนี่ยเกินร้อยคนนะฮะ

ก็จะใช้อุปกรณ์โรยตัวไปสำรวจตามจุดต้องสงสัยต่าง
อย่างเช่นบ่อขยะริมถนนนะ
เดินเท้าค้นหาจากป่าข้าวโพดไปที่ป่ากาแฟด้วย
แถวแถวบ้านนี่บ่อขยะริมถนนนะฮะ
ส่วนแถวบ้านเนี่ยต้องเดินเท้านะฮะ
เป็นต้นไม้เป็นป่าอะไรเยอะไปหมด
ไปทางฝั่งป่าข้าวโพดเข้าไปป่ากาแฟไปทะลุโบสถ์

จากการคำนวณเส้นทางต่างเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าดูแล้วเด็กน่าจะหลงไปยาก
ทุกผู้ชมดูภาพมุมสูงเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ

ใช่ค่ะแล้วน้องจีน่าคือเด็กมากจริง

คือจะว่าไปตอนที่เกิดคดีน้องชมพู่ที่มุกดาหาร
สันนิษฐานอยู่ว่าเอ๊ะเด็กจะเดินพลัดหลงไปเองหรือเปล่า
ไปภูเขาหลังบ้านภูเหล็กไฟค่ะน้องชมพู่ยังสามขวบสามขวบค่ะ
สามขวบยังเดินไปเองไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน นะ
เนี่ยฮะ คือจุดที่น่าสงสัยเนี่ย จะเป็นจุดป่าหรือว่าบ่อขยะต่างเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าจะสงสัยตรงไหนเนี่ยจุดบ่อขยะยังน่าสงสัยมากกว่า
เด็กอาจจะพลัดหลงมาตรงนี้แล้วก็ ตกไปในบ่อขยะอะไรยังไงหรือเปล่า
เส้นทางถ้าพี่คิดคำนวณคิดว่าเด็กเดินไปเองได้ไหมครับ
เส้นทางเด็กน่าจะเดินเองลำบากนะครับผมก็ไม่แน่ใจ
ก็เห็น มีอยู่ สองจุดก็คือเป็นจุดที่มัน เหมือนมี พวก ต้นหญ้ามันมันล้มอยู่

ไม่รู้ว่ามีอะไรตรงนั้นหรือเปล่าแล้วมันเป็นต้นย่า ที่ที่ล้มใหม่ใหม่

ข่าวนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลย
ว่าทำให้นึกถึงคดีของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกมุกดาหาร
แต่ก็ยังมีความหวังว่ากรณีน้องจีน่าน่าจะเจอขอให้เจอขอให้เป็นข่าวดี

คือเหตุการณ์นี้พอลองมาเทียบเคียงกับคดีของน้องชมพู่ที่มุกดาหาร
คือน้องชมพู่อายุสามขวบน้องจีน่าหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
น้องจีน่าก็ยังเล็กกว่าเยอะนะคะ
ถ้าถามว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุสองคดีนี้ มันเหมือนหรือต่างกันยังไง
ทั้งสองเหตุการณ์จะคล้ายกันในแง่ที่ว่าเป็นหมู่บ้านเล็ก
มีกันแค่ร้อยกว่าหลังคาเรือนรายล้อมด้วยหุบเขา
เป็นหมู่บ้านเงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติ
อันนี้คล้ายกันเลยกับสองเหตุการณ์นะคะ
คดีของน้องชมพู่กับการหายตัวไปของน้องจีน่า
ครอบครัวก็คิดเหมือนเหมือนกันตอนแรกตอนตั้งต้นน่ะนะ
ก็คิดว่าน้องถูกลักพาตัวไปหรือเปล่า
เพราะว่าด้วยความที่เด็กยังเล็กมากอะค่ะ
ตอนที่น้องชมพู่หายตัวไปก็สามขวบ
น้องจีน่ายังไม่สองขวบเลยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
คือเด็กเกินกว่าที่จะเดินแล้วหายไปเพียงคนเดียว
แล้วก็มีสัตว์มาเกี่ยวข้องค่ะ
คือน้องชมพู่เนี่ยเล่นกับสุนัขที่ชื่อปลาส้ม

น้องจีน่าเล่นกับแมวค่ะเล่นกับแมวอยู่ที่หน้าบ้าน
คือน้องจูเนียพี่ของน้องจีน่าที่อายุสี่ขวบที่เล่นอยู่กับน้อง
น้องจูเนียก็สี่ขวบพอให้ข้อมูลได้
บอกว่าน้องจีน่าเล่นกับแมวแล้วก็หายไปอยู่หน้าบ้านด้วยกัน

ก็เหมือนน้องชมพู่ก็พี่สาวก็อยู่ใกล้

ส่วนคดีของน้องชมพู่นะคะ ครับ
คนมาให้ข้อมูลเนี่ยก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
มีรถต้องสงสัยทั้งรถจักรยานยนต์ ทั้งรถกระบะ
ส่วนคดีของน้องจีน่าก็มีเรื่องของรถต้องสงสัยเหมือนกัน
รถกระบะสีขาวกับรถเก๋งสีส้มที่เป็นรถแปลก
ไม่เคยเห็นมาก่อนในหมู่บ้านตรงนี้นะคะ
แต่ก็ด้วยความที่ทั้งสองเรื่องก็หาที่พึ่งทางใจอะนะคะ
หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ก็ไปพึ่งหมอดูไปพึ่งเรื่องของการทำนายไทยทัก
เรื่องความเชื่อมันก็มีควบคู่กันมา
กับการค้นหาในลักษณะแบบนี้
ขอให้น้องจีน่าปลอดภัยค่ะเอาใจช่วยค่ะขอให้เจอขอให้เป็นข่าวดี ไม่อยากจะให้เป็นเรื่องเศร้าเหมือนคดีของน้องชมพู่นะคะครับ
เรายังต้องช่วยกันตามหาเด็กหายก่อน นะฮะตอนนี้ ยัง ตามหา กันอยู่ค่ะ
อย่าให้ไปจบเหมือนกันเลยขอให้เจอเถอะนะครับ
ทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูล่าสุดกันหน่อยนะครับ
ที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบนะครับ
การตามหาน้องจีน่านะวันนี้เนี่ย
หมู่บ้านห้วยฝักดาบอยู่ที่ตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เนี่ย ทางครอบครัวก็ยังคงเชื่อนะครับ
ว่าเด็กถูกลักพาตัวออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
ล่าสุดติดตามจากคุณนฤทธิบุญนิ่มนะครับ
รายงานมาจากหมู่บ้านห้วยฝักดาบครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณจุดที่มีชาวบ้านบอกนะครับ
ว่าน้องจีน่านั้นได้หายตัวไปนะครับ
ยืนอยู่บนถนนนะครับหลังจากนั้นก็หายไปไหนไม่รู้นะครับ

ซึ่งจุดนี้นะครับอยู่ห่างจากบ้านของน้องจีน่านะครับ
อยู่ทางซ้ายมือของผมไปประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับ
จากที่คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
เวลาประมาณนี้เลยครับที่น้องจีน่าหายตัวไป
เวลาสักประมาณหนึ่งทุ่มกว่านะครับ

จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีแสงไฟส่องสว่างเลยนะครับ
จะมีแสงไฟสว่างก็ต่อเมื่อมีรถของชาวบ้านขับผ่านเท่านั้นนะครับ
นี่คือบรรยากาศสดนะครับที่ เนี่ยฮะ ค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็เปลี่ยวพอสมควรนะครับ
ถ้าเดินไปเรื่อยนะครับก็จะ ไปถึงทางแยกก่อนถึงทางลงบ้านของน้องจีน่านะครับ
ซึ่ง จะอยู่ด้านล่างของพื้นถนนนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ น้องจีน่านะครับ
คาดว่าจะขึ้นมาบริเวณถนนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเด็กประมาณหนึ่งขวบเศษนะครับ
จะต้องขึ้นทางเนินที่มีความลาดชันประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
ขึ้นมาบริเวณนี้ซึ่งพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ
น้องเนี่ยน่าจะเดินไปค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ
นี่นะฮะ ทางลงบริเวณข้างล่างนะครับ
เป็นจุดที่เดินลงไปแล้วก็จะไปพบกับบ้านของน้องจีน่านะครับ
ซึ่งบรรยากาศนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ถึงจะอยู่บริเวณบ้าน
แต่ก็ไม่มีแสงไฟส่องสว่างเลยนะครับ
นี่คือบรรยากาศสดนะครับที่ทีมข่าวพามาดูนะครับว่า
ช่วงเวลาประมาณนี้นะครับที่น้องจีน่าได้หายตัวไปนะครับ
นี่ครับ ลักษณะเส้นทางเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะสูงชันพอสมควรนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่านะครับ
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเศษนะครับที่หายตัวไปจากบ้านนะครับ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการพักการค้นหาไปก่อนนะครับ
จากค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับกลัวว่าจะเป็นอันตรายและไม่ปลอดภัยนะครับ
และจะมีการค้นหาในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาบ้างนะครับว่า
ตอนนี้วางแผนในการค้นหาลูกยังไงบ้างครับ
คุณแม่ครับจนถึงตอนนี้ยังมีความหวังว่าเจ้าหน้าที่จะเจอลูกใช่ไหมครับใช่ค่ะ
ยังหวานอยู่ค่ะ ยังหวานตลอดเวลาค่ะ
ตอนนี้คือเราค้นหาทั่วแล้ว ค่ะ

ตามละแวกหมู่บ้านนี่หาทั่วแล้วครับ ไม่เจอ
วันนี้คุณแม่หายังไงบ้างครับคือเดินค้นหาติดตามข่าวตลอดเวลา ค่ะ คือ
เดินทุกที่ที่น้องเคยไปนะคะปกติเราจะไปสวนกันใช่ไหม
เราก็ไปมาหมดแล้วค่ะคือน้องไม่อยู่
เชื่อว่าน้องต้องยังอยู่ต้องถ้าไม่ออกจากหมู่บ้านก็ต้องยังอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
เชื่อไหมครับว่าน้องอาจจะถูกลักพาตัวไป เชื่อค่ะยังไงก็
เชื่อเพราะว่าก่อนเกิดเหตุน้องจะไม่ร้องเลย
กลับมานะลูกแม่ยังรอลูกอยู่
อย่ารออยู่ตรงนี้ที่เดินแม่จะไม่ไปไหนอะ
ลูกเนี่ยเอากลับมาคืนหนูด้วยนะคะ
หนูอยากมีเขาแล้วก็หนูก็ตั้งใจจะมีเขาจะเลี้ยงดูให้เขาอะ
เหลือคนอื่นแต่เนี่ยคุณกลับทำให้เราอะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยมีศัตรูไม่เคยทำร้ายใคร
ลูกเราเราก็เลี้ยงกันเองสองคนไม่เคยฝากไม่เคยอันนี้
ได้ ฝากถึงคนที่ขโมยไปนะคะถ้าได้ขโมยไป
เอาน้องกลับมาคืนเราด้วยค่ะ
ก็เช่นกันครับผม เช่นกันครับผม
เห็นพ่อบอกว่าไม่เคยไปทำร้ายไม่เคยไปยุ่งมีปัญหากับใครเลยใช่ไหม

สุดท้ายอยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับที่มาช่วยค้นหาในวันนี้
ก็อยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะที่ หลายหน่วยงานเขาเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ก็อยากจะขอบคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่พวกพี่นักข่าวมานะคะคือ
อย่างน้อยคนที่จับตัวน้องไปก็จะได้เห็นพวกเราว่าพวกเราทุกข์ขนาดไหน
ตั้งแต่น้องไปคือเรายังไม่ได้หลับเลย
ขอเถอะเอาน้องกลับมาคืนนะคะอย่าให้เจ้าหน้าที่ต้องลำบากนะเขาก็เดินทางไกลนะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
ที่ตอนนี้ยังค้นหาลูกสาวยังไม่เจอนะครับ
ถ้ายังไงก็ใครพบเห็นนะครับก็สามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
หรือว่าแจ้งทางพ่อแม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณนะครับคุณนฤทธิ์ครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชีน่าด้วย

ขอให้เจอน้องอย่างปลอดภัยให้เร็วที่สุดนะคะ ครับ
บ้านห้วยฝักดาบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ครับ